คุณผู้ชมไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะคนนี้บอกเลยว่าความรักมันแน่นอก
มันก็เลยต้องเปิดออกสำหรับคริสหอวังนะคะนี่ล่าสุดค่ะ
บินไปเซอร์ไพรส์นะคะผู้ชายนะคะคุณไปใส่ผู้ชายนะคะ
Happy Birthday เซอร์ไพรส์วันเกิดเขานี่เลยถึงไกลเลยนะคะ
ที่ฮอกไกโดเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงคลิปด้วยตัวเองนะ
แต่ไม่เป็นไรเพื่อนผู้แสนดีอย่างเมพิชชนาธิ์เขาก็อัดเอาไว้นะ
เป็นภาพสาวคริสค่ะยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มตีไฮโซคุณพิษเทวอักษร
พร้อมข้อความหยิกแกมหยอกว่ามาทำไมมาเซอร์ไพรส์ใครหรอ
แถมบินไปถึงฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ดูไปเนี่ยทั้งความเขินความโอบเอ่ยนี่ความซบเอ่ยนะคะ
ทั้งเสียงเพื่อนแซวว่าหวานแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะ
ว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะแบบไม่ต้องเขินนะคะ
กลับมาเดี๋ยวขอถามหน่อยสิว่ารักครั้งใหม่ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
บอกไม่ได้ไงบอกแล้วเดี๋ยวรู้
โอ๊ยนะคะแฟนก็เข้ามาอวยพรบอกว่าขอให้ความรักครั้งนี้ของคริสนะ
ไปถึงขั้นแต่งงานเลยนะเป็นกำลังใจให้ความรักครั้งนี้จริงๆนะ
ต้องบอกก็ได้นะคะคราวนี้เขารู้กันทั้งประเทศแล้วนะคะ